เราตามกันต่อความคืบหน้ากรณีที่ดาบตำรวจนายหนึ่งเนี่ย
ขับรถกระบะไปกับแฟนสาวอายุ สิบเก้า ปี

ปรากฏว่าจังหวะที่ขับรถไปด้วยกันเนี่ย
โทรศัพท์มือถือของผู้ชายดังขึ้น
ลักษณะคือเป็นการส่งข้อความเข้ามาค่ะ
ผู้หญิงก็พยายามที่จะไปดูแต่ผู้ชายเนี่ยไม่ให้ดูนะคะ
ผู้หญิงตัดสินใจไปคว้ากระเป๋าเป้ของผู้ชายมา
แล้วข้างในมีปืนอยู่ด้วย
ปรากฏว่าอันนี้ตามคำบอกเล่าของฝ่ายชายดับตำรวจนะ
ปรากฏว่าปืนมันลั่นไปโดนท้ายทอยของฝ่ายหญิง

แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสวนดอกที่เชียงใหม่นะคะ
ทีนี้ญาติเองหลังจากที่ทราบข่าวค่ะคุณผู้ชม
ก็เมื่อวานนี้เดินทางตอนแรก
นำเอกสารหลักฐานต่างไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด

ญาติเองครอบครัวค่ะได้มีการปรึกษาหารือก็เห็นตรงกันแหละค่ะว่า

ชื่อจริงก็คือนางสาวอภัสรามันทะเลอายุ สิบเก้า ปี
ญาติบอกว่าจะยังไม่รับศพผู้ตาย
กลับมาจัดพิธีงานศพ
จะเก็บรักษาศพที่โรงพยาบาลมหาราช
เพราะตอนนี้ยังคงติดใจสาเหตุการตาย
เดี๋ยวต้องรอนะคะรอให้คดีนี้มีความชัดเจนมากกว่านี้
ซึ่งญาติเชื่อว่าญาติปักใจเชื่อแบบนี้เลยนะคุณ
เชื่อว่าไอ้ปืนมันไม่ได้ลั่นไปเองตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างหรอก
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วมันมีเรื่องของข้อความไง
ข้อความที่ส่งเข้ามาข่มขู่เพื่อนของผู้ตาย
ก็ตอนนี้ก็เลยทำให้ทุกคนเกรงกลัวกังวลเรื่องของความปลอดภัย
กังวลว่าเอ๊ะคนที่ก่อเหตุคนที่เป็นแฟนของน้องนุษย์
ก็คือดาบตำรวจคงศักดิ์กองเงิน
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองเชียงใหม่เนี่ย
จะมาทำอะไรเพื่อนของน้องนุ๊กหรือเปล่าจะมาทำอะไรครอบครัวหรือเปล่า
ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันแบบหวัดภาวะนะคะ
ทีนี้ญาติของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อ
พ่อกับน้องนุ๊กเขาอยู่ด้วยกันสองคน
เพราะพ่อกับแม่ของน้องนุ๊กอย่าร้างกันไปตั้งนานและก่อนหน้านี้
น้องนุ๊กเองเป็นเด็กเรียนดีเกรดเฉลี่ยไม่เคยต่ำกว่า สามจุดห้า
นุ๊กตั้งใจว่าจะไปสอบเข้ารับราชการเป็นตำรวจ
ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ แต่ก็มาเกิดเหตุสลดนี้ก่อน
เพราะสิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการสอบในสิบใช่ไหมตำรวจอะ
แต่สุดท้ายไม่ได้ไปสอบนะคะไม่ได้เป็นตำรวจอย่างที่ใจหวังนะคะ
ไปสอบถามคุณแม่ของน้องนุ๊กก็คือนางสุชาดาคุณาชัยอายุ สามสิบสี่ ปี
คุณแม่ไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่สพช้างเผือก
เพราะเชื่อว่าคดีนี้แม่ก็เชื่อแบบเดียวกับญาตินั่นแหละ
บอกว่าไม่น่าจะเกิดจากปืนลั่นจนทำให้ลูกสาวถึงขั้นเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นครอบครัวขอความเป็นธรรมครอบครัวขอความเป็นธรรมจากตำรวจ
เพราะกลัวว่าตำรวจ ผู้ก่อเหตุเนี่ยหรือว่าแฟนของน้องนุ๊กเองก็เป็นตำรวจ
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ครอบครัวของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น

เดี๋ยวจะกลับมาทวงถามความคืบหน้าของคดีจากตำรวจโรงพักษ์ช้างเผือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ

คุณผู้ชมครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวเสร็จสิ้นหลังงานเทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะ

เรื่องที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าผู้ต้องหา
จะเป็นตำรวจก็จะให้ความเป็นธรรมกับ

ทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าบอกว่าสิ่งที่มันยากก็คือ
วันเกิดเหตุมันไม่มีประจักษ์พยานหรือคนที่เห็นเหตุการณ์
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องรอก็คือรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ใช้เวลารอสองเดือนค่ะสองเดือนถึงจะรู้ผลนะคะ
เฉพาะเรื่องของคราบเขม่าวดินปืน
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือเอาโทรศัพท์ของผู้ตายมาตรวจสอบข้อมูล
แล้วก็หาหลักฐานในโทรศัพท์เพิ่มเติมมาประกอบ
ให้สำนวนคดีมีความรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับดาบตำรวจคงศักดิ์คือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ในชั้นพนักงานสอบสวนก็อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี
ส่วนที่มีการถามกันจากญาติว่าเอ๊ะอย่างนี้พฤติกรรมแบบนี้
ต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือไม่อย่างไร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าบอกว่า
ขึ้นอยู่กับต้นสังกัดเดี๋ยวต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยนะคะ
ยืนยันเหมือนเดิมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
ว่าคดีจะไม่คืบนี่ทำ อ๋อไม่ไม่ต้องห่วงครับทำงานส่วนเขาทำเต็มที่อยู่แล้วครับ ถ้าหากคิดว่าไม่รับความเป็นธรรมหรือไม่ ไม่สะดวกอย่างไรก็ให้มาพบผม
ได้ ครับสำหรับการดำเนินการกับนายกับดาบตำรวจรายนี้นี่เราตอนนี้เราดำเนินการยังไงครับ ก็ ทางพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาแล้วครับครับแล้วก็ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ตั้งกรรมการสอบสวนนะครับ ตอนนี้ยังยังรับราชการอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ระหว่างที่การพิจารณาของท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในเรื่องของการพิจารณาเรื่องของกรรมการสอบ
ค่ะท่านคะตรงนี้เราจะมีมาตรการเน้นย้ำไหมคะกรณีของตำรวจกับเด็กฝึกงานนะคะ
กรณีที่เป็นเคสนี้ค่ะ
ครับอันนี้ได้ประชาสัมพันธ์และแจ้งไปแล้วนะครับว่า

จริงมันมีวินัยของตำรวจอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้
เดี๋ยวก็ต้องรอนะคะตำรวจก็นะ
ตำรวจบอกว่ารออีกสองเดือน
เรื่องของผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เขม่าวดินปืนต่าง
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย